คุณผู้ชมครับมาตรวจสอบในส่วนของอีกหลายพื้นที่
อย่างเชียงใหม่เอ่ยหรือว่าอย่างที่กาลสินเอ่ยแล้วก็ที่นครราชศรีมากันบ้างนะครับ
เชียงใหม่ตอนนี้ก็หลายคนจับจ้องมองไปตรงที่มีนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวตามผับตามบาร์
แล้วก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้สถานประกอบการผับบาร์ของเชียงใหม่ตอนนี้บางแห่งถูกสั่งปิด
แต่จริงๆแล้วนะฮะในพื้นที่เชียงใหม่นะฮะเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้อยู่ในข้อกำหนดแปดข้อใช่ไหมคุณ
ใช่ไหมจริงข้อกำหนดแปดข้อที่ทางสบคประกาศออกมาบอกว่ายี่สิบแปดจังหวัดเนี่ยควบคุมสูงสุดเนี่ยให้ปิดสถานบันเทิง
แต่เชียงใหม่เขาไม่ได้อยู่ในพื้นที่ ยี่สิบแปด จังหวัดนะ

เขาก็ตามคำสั่งของผู้ว่าจะให้ปิดกี่วันก็ว่าไปหรือว่าเปิดถึงกี่โมงนะครับ
ตอนนี้ถูกสั่งปิดเป็นเวลาสามวันตั้งแต่วันที่สี่มกราคมที่ผ่านมานะครับ
หลังจากที่มีหญิงวัย ยี่สิบห้า ปีที่มีไทม์ไลน์เดินทางไปเที่ยวสถานบันเทิงในจังหวัดเชียงใหม่

สำรวจตรวจสอบที่ร้านท่าช้างซึ่งเป็นร้านใหญ่สารบันเทิงชื่อดังของเชียงใหม่
ก็ปรากฏว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ของสำนักงานเทศบาลนครเชียงใหม่
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อภายในร้าน
แล้วก็ยังไปฉีดพ่นรอบพื้นที่ทั้งในโซนด้านนอก
นะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลของร้านนั่นแหละ
หนึ่งในผู้บริหารร้านท่าช้างบอกว่า
คณะกรรมการโรคติดต่อจะมีคำสั่งให้ร้านหยุดเป็นเวลาสามวัน
แต่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
ทางร้านจะปิดบริการต่อเนื่องเลยคุณสิบสี่วัน
จะกลับมาเปิดร้านเปิดให้บริการอีกที
คือ สิบสอง มกราคมเป็นต้นไปนะครับ
สำหรับพนักงานของร้านที่มีอยู่กว่าหนึ่งร้อยคน
ก็ได้ตรวจคัดกรองเชื้อแล้วมีผลเป็นลบทั้งหมด
ตอนนี้สั่งกักตัว สิบสี่ วันเช่นเดียวกันนะครับ
เขาบอกว่าตอนนี้กลัวกลัวอย่างเดียว
กลัวว่าสารบันเทิงในพื้นที่จะถูกประกาศให้ปิดทั้งหมด
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเมื่อต้นปีที่แล้วนะฮะ
ถ้าถูกประกาศปิด สาม เดือนเหมือนก่อน
โอ้โหความเสียหายมันจะมีเยอะมากนะครับ
เขาก็กลัวแบบนี้เขาก็เลยต้องเข้มงวดในมาตรการนะครับ
ส่วนที่กาลสินหลายโรงเรียนก็สั่งหยุดการเรียน
กรณีพิเศษหวั่นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
ซึ่งผู้มนวยการโรงเรียนกาลสินพิทยาศัย

ด้วยเหตุเรื่องของการประบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า นะครับ
แล้วก็ประกอบกับการเดินทางข้ามจังหวัด
และการเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ
ตอนนี้ขอให้ทางโรงเรียนเองได้ตระหนักถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพ

จึงได้ประกาศหยุดเรียนด้วยเหตุพิเศษตั้งแต่วันที่ หก ถึง สิบสอง มกราคมนะครับ

ซึ่งรองผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่สาม
พันเอกยงยุทธ์ขันทวีนะฮะ
ร่วมกับนายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ล้อมนะครับนายภัยบูลพฤกพนาเวศ

ตลาดสดหนอนไผลล้อมกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคน

ทำความสะอาดตลาดสดหนองไผลล้อมนะครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะครับ
ก็ฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็มีรถบรรทุกน้ำสี่คันมาทำการฉีดน้ำ
โดยได้มีการระดมกำลังพลครั้งนี้เป็นการทำความสะอาดครั้งใหญ่
เนื่องจากพื้นที่นครราชศรีมามีผู้ติดโควิด สิบเก้า ถึง เก้า รายแล้ว
โดยเฉพาะในเขตอำเภอเมืองนครราชศรีมามีผู้ติดเชื้อถึงสี่รายนะครับ
พออ่านข่าวพวกนี้มาเนี่ยจริงบางทีก็งงเหมือนกันนะ
คุณผู้ชมหลายคนถามมาว่าเอ๊ะบางทีฉันจะเดินทางไปต่างจังหวัด
ฉันจะรู้ได้ยังไงคุณผู้ชมคะจะแนะนำหนึ่งเว็บไซต์เข้าไปตรวจสอบได้
บางทีคือเราจะต้องอัปเดตกันแบบวันต่อวันจริงค่ะ
แล้วก็เข้าไปที่ข้อมูลสำคัญของจังหวัดนะคะ

ถ้าเกิดคุณจะเดินทางไปจังหวัดไหนคลิกเข้าไปดู

ข้อกำหนดเลยว่าคุณถ้ามาจากพื้นที่สีแดงพื้นที่ควบคุมสูงสุด
คุณจะต้องถูกกักตัว สิบสี่ วันไหมถ้าคุณเข้าจังหวัดเรา
รวมถึงรายละเอียดเกี่ยวกับการเปิดร้านอาหารสถานบันเทิงต่างๆด้วย
อันนี้สบครวบรวมข้อมูลไว้ให้หมดแล้ว